ส่วนข่าวต่อไปนี้ยาเสพติดล็อตไม่ใหญ่แต่สะเทือนใจ
คุณแม่คนหนึ่งเขาขายยาบ้าใช้ลูกของตนเองสี่คนอายุห้าถึงสิบสองปี
เป็นเด็กส่งยาให้กับลูกค้า ตำรวจเขาก็สืบรู้ว่าแม่คนนี้ใช้ลูกเป็นเด็กส่งยาก็ตามไปจับถึงบ้าน
แต่แม่ไหวตัวทันหนีไปได้ทิ้งลูกสี่คนเอาไว้เผชิญชะตากรรมนะครับ
ไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาอธิบายความรู้สึกดีกับพฤติกรรมของคุณแม่คนนี้ รักลูก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะตำรวจสภสัตหีบจังหวัดชนบุรีร่วมกันกับฝ่ายปกครอง
และบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชนบุรีครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จากว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนว่ามีแม่คนหนึ่งเนี่ยใช้ลูกตัวเองเนี่ยเป็นเด็กเด็กเนี่ย
เยาวชนเนี่ยส่งยาเสพติดในพื้นที่ตำบลช่องสมสารอำเภอสัตหีบ
ตำรวจเขาก็บุกเข้าไปถึงที่บ้านภาพที่เห็นคืออะไร
ห้องเล็กสภาพเก่าอุปกรณ์การเสพยาเต็มไปหมด
นี่ไง นี่แล้วในห้องเหลือแต่เด็กอายุห้าถึงสิบสองขวบ
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายสามคนนะก็คือลูกของเจ้าของบ้านแหละครับ
อุปกรณ์การเสพยาบ้าวางเต็มไปหมดถามไอ้หนูเอ้ยแม่ไปไหนอะ
เขาบอกแม่ออกไปข้างนอกแล้วนะฮะก็เชื่อว่าตัวของคนเป็นแม่เนี่ยคงจะไหวตัวทัน
นะฮะเพราะว่าตำรวจจะมาจับกลุ่มคงจะมีสายบอก
จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าแม่ของเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมขายยาบ้าในพื้นที่มานาน
แล้วใช้ลูกตัวเองเป็นคนเอายาไปส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นประจำ
คือให้เด็กก็ไม่อาจจะไม่มีคนสังเกตเห็นนะว่าเด็กเขาทำอะไรนะตบตาเจ้าหน้าที่
นะฮะขณะที่ชุดสืบสวนตอนนี้กำลังเร่งติดตามแม่คนนี้มาดำเนินคดี
นะฮะเพราะว่าจากการตรวจสอบบ้านนี้เนี่ยยังมีไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังมาซื้อยาเสพติดพอดิบพอดีเลยครับ
ชื่อว่านายศักดิ์พงศ์สัมพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปีก็ถูกจับเลย

หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวและเยาวชนจังหวัดชนบุรีก็นำตัวออกไป
แล้วก็ไปส่งดูแลที่บ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดชนบุรีก่อน
เพื่อติดตามหาญาติคนอื่นแล้วก็หาแนวทางในการเยียวยา
แก้ไขกันต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าแม่โดนจับก็ต้องถูกส่งตัวดำเนินคดี